ไม่ใช่แค่นายกรัฐมนตรีของไทยที่ต้องมาตอบคำถามในเรื่องนี้นะครับ
แต่ว่าสมเด็จฮุนเซ็นนายกรัฐมนตรีกัมพูชาก็ต้องมาตอบคำถามในเรื่องนี้เช่นกัน
หลังจากที่กระแสในเครือข่ายสังคมออนไลน์เกี่ยวกับเรื่องการขึ้นทะเบียนโขนของไทย
เป็นสิ่งที่มีคนพูดถึงกันมากขึ้นนะครับ
ในขณะที่ได้มีการตั้งข้อสังเกตถึงกระแสดังกล่าวที่มีขึ้นในช่วงที่การเมืองกัมพูชากำลังร้อนระอุ
ซึ่งอาจจะเป็นการปลุกกระแสชาตินิยมที่มักจะใช้ได้ผล
เพื่อช่วงชิงความได้เปรียบทางการเมืองในขณะนี้
ติดตามเรื่องนี้จากคุณจอมพลดาวสุโขครับ
นี่เป็นการรณรงค์ที่กำลังถูกส่งต่ออย่างมากในเครือข่ายสังคมออนไลน์ของกัมพูชาในขณะนี้
เป็นภาพการคัดค้านการที่ไทยจะเสนอให้โขนขึ้นเป็นมรดกทางภูมิปัญญาของยูเนสโก
ขณะเดียวกันก็ยังเป็นคำถามไปยังรัฐบาลกัมพูชาว่า
ที่ผ่านมาทำไมถึงเพิกเฉยกับท่าทีของไทย
สมเด็จฮุนเซ็นนายกรัฐมนตรีกัมพูชาต้องชี้แจงผ่านเฟซบุ๊คว่า
ทางการกัมพูชาก็เดินหน้าการขึ้นทะเบียนโขนเช่นกัน โดยอยู่ระหว่างการเตรียมการ
เช่นเดียวกับโฆษกระทรวงวัฒนธรรมของกัมพูชาที่ออกมาให้สัมภาษณ์ว่า
กัมพูชามีแต้มต่อในการขึ้นทะเบียนโขนมากกว่าไทย
เนื่องจากในปัจจุบันไทยยังไม่ได้เป็นประเทศสมาชิก
ภาคีอนุสัญญาว่าด้วยมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของยูเนสโก
ในข้อเท็จจริงนักวิชาการและผู้เชี่ยวชาญต่างให้ความเห็นว่าโขน
เป็นวัฒนธรรมร่วมของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
ขณะเดียวกันการขึ้นทะเบียนมรดกทางวัฒนธรรม
ก็ไม่ได้กำหนดให้ขึ้นได้แต่เพียงประเทศเดียว
แต่ในตอนนี้กระแสที่เกิดขึ้นก็ทำให้หลายฝ่ายกังวลว่า
อาจจะกระทบต่อความสัมพันธ์ระหว่างไทยและกัมพูชา
ขณะที่ในอีกมุมหนึ่งก็มีการตั้งข้อสังเกตว่า
กระแสเรื่องโขนเกิดขึ้นในช่วงที่วิกฤตการเมืองในกัมพูชากำลังเริ่มก่อตัวอีกครั้ง
หลังสมาชิกสภาสังกัดพักประชาชนกัมพูชา
พรรครัฐบาลของสมเด็จฮุนเซน ลงมติสอบสวนในเข็มศกคา
จนเกิดกระแสความไม่พอใจในหมู่ผู้สนับสนุนพรรคฝ่ายค้านที่ก่อตัวเป็นการประท้วง
เมื่อสัปดาห์ที่แล้วมีความพยายามเดินขบวนไปถวายดีกา
ต่อสมเด็จพระบรมนาศนโรดมศรีหะมุณี
เพื่อขอให้ใช้พระราชอำนาจยุติความขัดแย้งทางการเมือง
เพิ่งให้สัมภาษณ์เมื่อไม่ถึงหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมา
ขณะที่เขายังคงลีภัยอยู่ในฝรั่งเศส
มองว่าการจับแก่นำพรรคฝ่ายค้านเป็นสิ่งที่ชัดเจน
ถึงความพยายามยับยั้งกระบวนการเลือกตั้ง
อาจเกิดขึ้นภายใน๑ปีหรือ๒ปีข้างหน้า
ซึ่งนายสมรังศรีมองว่าแม้แต่สมเด็จฮุนเซ็นก็เชื่อว่า
พรรคประชาชนกัมพูชาของเขาก็คงจะแพ้การเลือกตั้ง
การเลือกตั้งเมื่อสามปีก่อนพักฝ่ายค้านของนายสมรังศรี
มีคะแนนนิยมเพิ่มขึ้นอย่างมาก
เมื่อเทียบกับการเลือกตั้งครั้งก่อนหน้า
ซึ่งนอกจากนโยบายของพักฝ่ายค้านที่เน้นเอาใจกลุ่มคนหนุ่มสาวแล้ว
ความพยายามปลุกกระแสชาตินิยมต่อต้านเวียดนามของนายสมรังศรี
ก็ยังเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้พักฝ่ายค้าน
สามารถดึงคะแนนมาได้สำเร็จด้วย
และเช่นเดียวกันกระแสชาตินิยมก็เป็นประโยชน์กับรัฐบาลกัมพูชาในหลายครั้ง
อย่างน้อยที่สุดก็ทำให้คนกัมพูชาหันมาให้ความสนใจในเรื่องเดียวกัน
และลดทอนความขัดแย้งทางการเมืองที่กำลังรุนแรงไปได้ไม่มากก็น้อย
จอมพลดาวสุโข ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน